เรื่องของโควิดสิบเก้านี่เองนะคะ
หลายหน่วยงานค่ะยื่นมือเข้าไปให้ความช่วยเหลือภาคประชาชนนะคะ
ไทยรัฐกรุ๊ปและพันธมิตรยังคงเดินหน้ามอบชุดตรวจโควิดรับผิดเทส
ให้กับหน่วยงานนำไปตรวจให้กับประชาชนค่ะ
ครั้งนี้เองได้ร่วมมือกับสหทัยมูลนิธิจัดทำกล่องต้องรอดนะคะ
กล่องต้องรอดนี้เป็นการส่งให้กับผู้กักตัวที่อยู่ที่บ้านได้ตรวจหาเชื้อเองค่ะ
จากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ที่มียอดผู้ติดเชื้อรายใหม่สูงขึ้นมากค่ะ
กรุงเทพมหานครเองยังพบผู้ติดเชื้อมากที่สุด
ทางสหทัยมูลนิธิจึงจัดทำโครงการกล่องต้องรอดขึ้นมานะคะ
สำหรับช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโรคโควิด สิบเก้า
ในกล่องจะประกอบไปด้วยยาแก้ปวดลดไข้ ยาฟ้าทลายโจร
ปลอดวัดอุณหภูมิหน้ากากอนามัยที่วัดระดับออกซิเจนในร่างกาย
ยาลดไข้ประเภทน้ำสำหรับเด็กและมีอุปกรณ์รับผิดเทสที่ทางไทยรัฐกรุ๊ป
มอบให้ใส่ลงไปในกล่องต้องรอดด้วยนะคะ
นางกอบการตระกูลวารีผู้อำนวยการสหไทยมูลนิธิระบุค่ะ
บอกว่าทางสหทัยมูลนิธิทำงานทั้งเชิงรุก
ช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด
อยู่ในความดูแล สองร้อยยี่สิบ คนในพื้นที่กรุงเทพ
เป็นผู้ยากไร้เป็นคนตกงาน
เป็นเด็กและแม่ของเด็กที่อยู่ในสภาวะไม่พร้อมมีบุตร

บางคนที่รักษาตัวที่บ้านแบบโฮมไอโซเลชั่น
มีเคสแม่และลูกเล็ก
รวมถึงครอบครัวสี่คนติดเชื้อทั้งหมดค่ะ

อายุสี่สิบปีหนึ่งคนและเด็กประถมอีกหนึ่งคน

ยังไม่สามารถเข้าถึงระบบสาธารณสุข
จึงต้องช่วยโทรศัพท์ให้คำแนะนำการปฏิบัติ
อัปเดตอาการไม่ให้เกิดความเครียดนะคะ
ทำให้มูลนิธิต้องมาล้อมวงกันค่ะ
นั่งประชุมกันว่าอยากจะช่วยแบ่งเบาภาระเจ้าหน้าที่
ด้วยการจัดทำไอเดียกล่องต้องรอด
ซึ่งระดมทุนจากผู้ใหญ่ใจดี
และจะช่วยเคสอื่นที่ไม่ได้อยู่ในความดูแลของมูลนิธิด้วยนะคะ
ใครต้องการกล่องต้องรอด
สามารถติดต่อได้สองช่องทางค่ะ
สหทัยมูลนิธิและหมายเลขโทรศัพท์ค่ะ
หากใครหายแล้วอยากจะขอให้ส่งต่อเครื่องวัดออกซิเจนในร่างกาย

เพราะตอนนี้ขาดแคลนค่ะ
ของผู้ป่วยโควิดเนี่ยมันสามารถอาการไม่เยอะ
สามารถกักตัวที่บ้านได้แต่เขามีความวิตกกังวล
เขากลัวไงพอพูดถึงโควิดเนื่องจากมันเป็นอะไรที่ใหม่เนอะ

เพราะฉะนั้นถ้าเขารู้วิธีที่จะอยู่บ้านอย่างมั่นใจ
เขาก็จะสามารถดูแลตัวเองให้หายได้
เพราะอย่างญาติเจ้าหน้าที่เราตอนนี้ก็มีค่ะ
เราก็ต้องช่วยกันดูแล
สหทัยมูลนิธิฝากประชาสัมพันธ์เชิญชวนอาสาสมัครให้มาช่วยกันนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการอาสาทำงานรับโทรศัพท์
สนับสนุนเป็นการบริจาคเพื่อจัดทำถุงยางชีพหรือกล่องต้องรอด
ผู้ที่สนใจสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่แฟนเพจ
สหทัยมูลนิธิช่วยคนในสังคมร่วมกันนะคะ
ใครที่สนใจอยากร่วมสนับสนุนการจัดหารับผิดเทสค่ะ
เพื่อส่งต่อให้กับเจ้าหน้าที่ในกรุงเทพมหานคร
สามารถโอนเงินมาสมทบทุนได้ที่
ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชนสาขาถนนวิภาวดีรังสิต
บัญชีกระแสรายวันนะคะเลขที่บัญชีค่ะ
ส่วนชื่อบัญชีนะคะไทยรัฐร่วมฝ่าวิกฤตโควิด สิบเก้า
ร่วมกันได้เลยนะคะไม่ว่าจะเป็นการช่วยบริจาครับผิดเทส
หรือว่าช่วยเพื่อที่จะหาเงินรายได้นะคะ
ไปซื้อสิ่งที่มันจะต้องอยู่ในกล่องต้องรอดนะคะ

ค่ะก็ช่วยกันคนละไม้ละมือนะคะ